ชาวต่างชาติที่เข้ามาร่วมภารกิจในครั้งนี้

นี่คือความภาคภูมิใจของคนทั่วโลกนะครับ
มาดูผู้บังคับการเกลนแม็กอีแวน

กระทรวงกลาโหมออสเตรเลีย

ผู้ประสานงานฝ่ายข่าวกระทรวงการต่างประเทศออสเตรเลีย
ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่ศูนย์แถลงข่าวอบตโป่งผา
ถึงปฏิบัติการช่วยชีวิตหมูป่าอาคาเดมี่ทั้ง สิบสาม คนนะครับ
โดยท่านผู้บังคับการเกลนแม็กอีแวนบอกว่าการให้ความช่วยเหลือในปฏิบัติการครั้งนี้ถือว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจด้วยเป้าประสงค์เดียวกันของทุกคนทุกชาติถือว่าเป็นการมีส่วนร่วมที่เยี่ยมยอดที่สุดเท่าที่เคยมีมา
โดยทางการไทยเป็นหน่วยที่ให้รายละเอียดและข้อมูล
เกี่ยวกับการปฏิบัติการในภารกิจครั้งนี้มาโดยตลอด
ในช่วงแรกของการทำงานไม่มีเครื่องสูบน้ำ
ทำให้ทำงานได้ยากลำบากเหลือเกินเจออุปสรรคต่างมากมาย
แต่หลังจากเริ่มสูบน้ำออกจากถ้ำได้แล้ว
ทำให้สามารถเข้าไปถึงโถงสามและโถงสองได้ง่ายขึ้น
จึงทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
ส่วนปัญหาอุปสรรคที่พบเจอคือการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์
ที่มีน้ำหนักราวยี่สิบตันเข้าไปในถ้ำ
ซึ่งต้องใช้ความร่วมมือและการร่วมแรงร่วมใจจากทุกภาคส่วน
จึงทำให้ปฏิบัติการครั้งนี้ประสบผลสำเร็จ
สามารถเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ที่มีน้ำหนักราว ยี่สิบ ตันเข้าไปในถ้ำได้

ประกอบด้วยถังออกซิเจนขวดอากาศยารักษาโรค
และอาหารที่จำเป็นต่อการใช้ในการกู้ภัยที่ต่อเนื่อง

แล้วก็รวมถึงเครื่องสูบน้ำต่างที่เข้าไปสูบในถ้ำเลยนะฮะ
รวมถึงระบบไฟฟ้าระบบสื่อสาร
และทุกระบบที่ต้องเข้าไปอยู่ภายในถ้ำนะครับ

และอีกอย่างก็คือสบายใจโล่งอก
ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าประทับใจมาก
ทำให้เกิดแรงบันดาลใจมากมาย
ในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่ได้ร่วมปฏิบัติภารกิจนี้
จะขอจดจำช่วงเวลานี้ไปตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ
ดูสิเขาบอกว่าโอ้โหเป็นภารกิจที่การมีส่วนร่วม
ถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยไปทำภารกิจต่างมา
เขาก็เป็นนักภารกิจระดับโลกเหมือนกันนะ